ค่ะ อืม ถูกฆ่าทิ้งน้ำ คุณผู้ชมครับ คุณแม่คนหนึ่ง รอลูกสาวทุกวันที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย แปด ปี ครับ
คนที่หายไปเนี่ยเขาอยากจะมั่นใจว่ายังมีชีวิตอยู่สักวันจะกลับมาสักวันจะกลับมา
แต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับคุณแม่ได้รู้แล้วว่า
ลูกสาวของตัวเองนั้นจริงเสียชีวิตไปแล้ว
จากการตรวจ ดี เอ็น เอ ครับ
เนี่ยฮะ ความหวังพังทลาย ค่ะ
ช็อกช็อกแรกเมื่อแปดปีก่อน
ลูกหาย ลูกโตสวยด้วยอายุยี่สิบห้าเนี่ยในรูปเนี่ย อืม ค่ะ
พอมาวันนี้มารู้ว่าลูกของคุณแม่ถูกฆาตกรรม
ช็อกครับ นางมาลีพงจีนนั่งรถวิวแชร์มา
มากับญาติญาติมารับกล่องใส่กระดูกของคนในรูปเมื่อสักครู่
นางสาวแอร์ครับนางสาวธัญลักษณ์คงจีนอายุยี่สิบห้าปี
ที่กองพัฒนาระบบการติดตามคนหายและการพิสูจน์ศพนิรนาม
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
เมื่อหกกันยายนที่ผ่านมานี้เอง
ปีเพิ่งจะมารู้หกกันยายนนี้

ฆาตกรรมยังไงอะนะครับ
คือนางสาวแอร์เนี่ยคุณผู้ชมย้อนไปนะ
หายออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ำ
โอ้โหนั้นปีรัฐประหารเลยอ่านะครับต่อมาวันที่๒๒กุมภาพันธ์

ศพหญิงนิรนามถูกแทงใบหน้าหลายสิบแผล
ค่ะนะฮะกระดูกหักหลายแห่ง
ถูกทิ้งลงแม่น้ำป่าศักดิ์ไปเจอที่อำเภอท่าเรือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
จนเมื่อ สิบเก้า มกราขอไปครับ สิบเก้า มีนาคม
ญาติเนี่ยนะครับเห็นว่านานแล้วเจ็ดปีแล้ว
ช่วยตามหานางสาวแอร์ให้หน่อย
หวังใจว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ
ผลออกมาตรงกับนางสาวแอร์เนี่ยนะครับ
รวมระยะเวลาที่นางสาวแอร์หายไปทั้งหมด
แปดปีเจ็ดเดือนเกือบเก้าปีครับ
จากนั้นทั้งครอบครัวนะครับพอรู้ข่าวรู้เรื่องไปรับกระดูกแล้ว
ไปที่จุดเกิดเหตุครับ ไปเชิญดวงวิญญาณที่สะพานข้ามคลองชัยนาทป่าสัก
ตรงข้ามกับวัดหัวหินจุดที่พบศพนะคุณแม่มาลีนี่ครับเห็นไหมฮะ
ไปถึงปั๊บเข่าท่านหนึ่งท่านเดินไม่ดีรู้เรื่องแบบนี้เข่าก็อ่อน
ไปจับจับราวสะพานแล้วซุดนั่งลง นั่งลงแล้วพูดบอกกับวิญญาณลูกสาวบอกว่า ค่ะ
กลับบ้านกันนะลูกนะ ใครที่ทำกับลูก ให้รับเวรรับกรรมไปครับ
แม่กลับบ้านแล้วนะลูกแม่มารับกลับแล้วลูก ใครที่ทำกับลูกไปความจนเอาเวรรับกรรมมันนั้นด้วยลูก โดนจิตโดนใจตำรวจจับมันได้นะน้องนะ แม่
มันรับแล้วลูก พ่ออโหสิกรรมให้นะลูก ลูกลูกเกิดกับพ่อ ขอให้อภัยนะลูก ทำไมก็โหดร้ายกับลูกแม่จังเลย
จากนั้นได้นำโครงกระดูกของนางสาวแอร์ไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคอยเหนือครับ
ตำบลบ้านข่อยอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ก็เอาโครงกระดูกนะครับมาเรียงเป็นรูปร่าง
แล้วก็ทำพิธีรดน้ำโครงกระดูกแทนการรดน้ำศพ ค่ะ
คุณแม่มารีร้องไห้เสียใจตลอดเวลา
ญาติพี่น้องต้องช่วยกันปลอบใจประคอง
เอายาดมให้ดมมั่งเข้าบีบเข้านวดพูดคุยให้กำลังใจ
ครอบครัวเชื่อว่า ปมการฆ่านางสาวแอนมาจากเรื่องชู้สาวครับ

คือมักจะมีผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยมาผัวพันนะฮะ
มาตามก็ลอกกระติกมางั้นเถอะ
ตำรวจตั้งปมก่อเหตุไว้สองประเด็นหลักคือ
แต่คุณผู้ชมครับ ลักษณะบาดแผลที่เจอ ที่เจอตอนนู้นนะนะ
ใบหน้าเนี่ยถูกแทง ถูกฟันเป็นสิบแผลครับ ที่หน้านะ

ถ้าตามหลักอาชญาวิทยาเขาวิเคราะห์แผลลักษณะนี้ว่าอะไร

ไอ้ที่ประเภทแทงแทงแทงแทงแทงแทงแทง แทง ฟันฟันฟันฟัน อาๆ ค่ะ

หลายแผลย้ำแบบนี้มันเกิดจากความโกรธแค้นฮะ
นี่ผมพูดตามหลักอาชญาวิทยานะ
แล้วมีบุคคลต้องสงสัยเป็นคนใกล้ชิดสี่คนครับ
เป็นผู้ชายสองผู้หญิงสองฮะ
เบื้องต้นเอาล่ะจะรื้อคดีจะเรียกมาสอบกันใหม่

ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแม่มาลีอย่างสุดซึ้งครับ